สถานการณ์น้ำนะฮะและเป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องที่
ลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่ จังหวัดสุโขทัยตรวจน้ำฮะพอลงพื้นที่ก็มีการขอให้ประชาชนเนี่ยสวดมนต์ไล่พายุ ค่ะ
แม่ลีน่ามาคนแรกเลยใช่ไหมแม่ลีน่าผ่ามาเต็มเต็ม

กระทรวง ยุทธอะไรกระทรวงกลาโหมก็สั่งทหารไปแก้ปัญหาสิและ สั่ง กลาโหมค่ะ
ส่งสั่งซ่วมนี่แม่ลีน่าเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรี
ซ่วมแทนลุงตู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ใครจะคาดคิดว่าพลังศรัทธามันมามากเหลือเกิน
ศรัทธาขนาดไหนมีคนทำคลิปออกมาร้อนแรงอย่างหากฝนเลยอะ
ออกมาเยอะแยะเลยฮะมาสวดมนต์ไล่พายุกัน

ออกมาจากใจ สวดมนต์ให้ไวพายุจะได้อ่อนแรง ผู้นำบ้านฉันเป็นคนเก่ง ไม่เคยกลัวเกรงทุกเรื่องสบาย โควิดรอบนั้นสวดมนต์ทุกคนปลอดภัยน้ำท่วม
วมสบายแก้ง่ายๆแค่สวด
น ได้ยินนะโมตัสสะตัสสะภะคะวะโตสพพีติโยโอเจ

เฮ้ยไวจริงอะ ไวมาก
นี่มาคนแรกนะจริงมาเป็นกระตั๊กเลยมีอีกไหมมีอีกไหม
เดี๋ยวดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยโอ้อันนี้มีเสียงไหมฮะ
เอาฟังเสียงฟังเสียง
อันนี้จริงจังสวดมนต์แบบจริงจังแล้วมีพลังจักรวาล

สวดมนต์และด้านหลังเป็นภาพลุงตู่พอดิบพอดีเชิญด้วยฮะ
สวดไปก็ระแวงไปสวดไปก็คิดในใจมันจะได้ผลเหรอวะ
แต่สวดไปก่อนนะฮะนี่คือความร้อนแรงเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของภารกิจลุงตู่ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำ
จังหวัดสุโขทัยแล้วคราวนี้มากันเป็นกระตั้กกระตั้กเลย
ส่วนใหญ่คือดูออกใช่ไหม ประชดแหละดูออกแหละชัดเจนอยู่นะฮะ ประชดแหละ
วันนี้น่าจะมีอีกหลายคลิป ค่ะ วันนี้ไม่รอดแน่